หนึ่งกิจกรรมนะฮะที่ไทยรัฐทีวีจัดขึ้นมาเพื่อแฟนรายการของเรา
พาผู้โชคดีห้าคู่สิบท่านไปไหว้พระเสริมดวง
กับหมอช้างทศพรศรีตุลานะครับที่วัดเล่งเน่งยี่
พร้อมกับผู้ประกาศคนสวยของเราคุณเชอรี่
อิ่มบุญกันไปก็ไปนั่งฟังการ เสริมดวงชะตา
ทำยังไงอะไรแบบนี้นะ
ซึ่งก่อนไหว้หมอช้างก็มีการพูดคุยก่อนกับผู้โชคดี
แนะนำว่าไหว้อย่างไรให้ถูกต้องพร้อมแนะเคล็ดเสริมดวงปีหนูทอง
ก่อนจะพาไปไหว้ขอพรที่วิหารเท้าจตุโลกบาล
วิหารพระอวโลกิเตสวนนะฮะแล้วก็พระกวนอิมโพธิสัตว์
ถวายเทียนณวิหารสุขาวดีหมื่นพุทธ
แล้วก็เสริมดวงชะตาให้มันเฮงตลอดทั้งปีไปเลยครับ ได้เห็นแฟนๆของไทยรัฐทีวีนะครับแล้วก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ทุกคนเลยนะครับก็ได้มาไหว้พระเรียกว่าเอาฤกษ์เอาชัยกันแล้วกันนะครับมาขอพรเห็นทุกคนเนี่ยก็ไหว้กันด้วยรอยยิ้มปีนี้เนี่ยมันเป็นปีที่ดวงดาวเนี่ย
เปลี่ยนแปลงเยอะมากนะครับเยอะเป็นประวัติศาสตร์เราก็คงเห็นหลายๆเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นนะครับก็เชื่อว่าในเรื่องของการไหว้พระทำบุญนะครับอย่างน้อยทำให้เรามีความสุขขึ้นมานะครับแล้วก็เป็นเรื่องของบุญกุศลด้วยนะ
คุณผู้ชมที่ไปส่งไลน์มาเห็นไหม ทริปไหว้พระกับหมอช้างดีงามมากค่ะ
ขอบคุณทีมงานทุกท่านน่ารักมากคุณขนมจีนสาระเป๋าได้ไปนะ
โดยงานนี้ผู้โชคดีแฟนไทยรัฐทีวีทั้งห้าคู่สิบท่านต่าง
เขาบอกว่าชื่นมื้นน่าชื่นตาบานมีความสุข
เคล็ดลับดีกลับไปแถมได้ไหว้พระขอพรตามคำแนะนำของหมอช้างแบบตัวต่อตัว
แบบดวงใครดวงมันทำยังไงก็คือแบบตัวเลยอะมันดีมากเลย
ไปฟังเสียงผู้โชคดีหน่อยนะครับ รู้สึกโชคดีค่ะแล้วก็รู้สึกได้ความรู้
แล้วก็ได้มาเป็นส่วนหนึ่งกับครอบครัวของไทยรัฐทีวีค่ะดวงดีขึ้นแน่นอนค่ะ
วันนี้เรามาปัดธงรับสิ่งที่ดีเข้ามาตลอดปี หกสาม แล้วค่ะ อยากขอบคุณไทยรัฐทีวีที่แบบมีกิจกรรมดีๆ
ให้แบบคนทางบ้านได้มาแต่เราก็แค่ส่งไลน์แค่ครั้งเดียวเอง
จำได้ว่าตอนตุดจีนแค่นั้นก็แบบไทยรัฐโทรไปก็ดีใจค่ะ
จะได้ร่วมกิจกรรมดีๆ ปังๆ แบบนี้อีกแน่นอนรับรองว่า Exclusive ที่นี่ที่เดียวสำหรับไทยรัฐทีวีนะครับ อ่าดวงก็เฮงแถมได้โชคกลับไปจากการดูข่าวด้ วย มี เราไม่ได้สิ เราอาจจะเป็นไปพา รับรองว่าเฮงๆตลอดทั้งปีแน่นอนด้วยนะคะใช่ ค่ะ จะมีอีกรอบไหมอยากเล่นด้วย มีเหรอ อ้าวเหรอ